พาไปดูที่นี่เขาปลูกเห็ดเขาเพาะเห็ดขายสร้างรายได้อย่างดีเลย

เห็ดเพียบเลยคุณดูนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้เห็ดราคาดีด้วย
มาที่นี่มาบ้านใต้หมู่หกตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มีชาวบ้านทำอาชีพเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานและเห็ดฮังการีขาว
ขายทั้งปลีกทั้งส่งเลยนะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเฉลี่ยนะ

โอ้รายได้ดีนะคุณพัฒนรีโพแย้มนะคะบอกว่าเขาใช้พื้นที่ว่างเปล่าข้างบ้านทำเป็นโรงเห็ด
นี่เป็นที่ว่างนะทำโรงเห็ดเลยแล้วก็เก็บผลผลิตขายจนเนี่ยทุกวันนี้มีรายได้เป็นประจำเลยนะคะ
แล้วก็ไปซื้อมาหลังจากนั้นก็ค่อยเปิดปากก้อนเห็ดให้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
เชื้อเห็ดเนี่ยมันจะเดินเต็มก้อนแล้วมันก็จะค่อยออกดอกให้เราเก็บขายได้
ราคาเห็ดนะคะจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาท
ส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปนะคะมีคนมารับซื้อถึงที่ถึงบ้านเลยนะ
อย่างที่บอกไปนะว่าวันหนึ่งพันกว่าบาทเก็บขายวันละสามสิบกิโลกรัม
แล้วคุณคิดดูถ้าขายแบบนี้ได้ทุกวันเดือนนึงจะได้เท่าไหร่
หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้เลยหรือบางคนอยากจะซื้อตัวเชื้อเห็ด
ก็ลองถามเธอดูนะคะหรือว่าจะซื้อส่งอะไรต่างแบบนี้ก็ถามสอบถามราคาเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ
นี้แล้วต้มยำต้องมา ต้มยำนะใส่เห็ดฟางฉันชอบเห็ดนางฟ้า
แกงเห็ด ใส่หมดเลย ใช่ไหม แล้วแต่จะชอบแล้วกันนะ